คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เราจะไปติดตามกิจกรรมของสามเณรเก้าสิบเก้ารูป
โครงการปลูกต้นกล้ายาตราพุทธภูมิรุ่นที่สองกันต่อ
ซึ่งรุ่นนี้นะคะจัดขึ้นในช่วงวันที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม ตุลาคม
เพื่อถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าและเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ
กิจกรรมในครั้งนี้นะคะเราจะพาไปดูการเดินทางสู่ดินแดนปรินิพานที่อินเดีย
รวมไปถึงดินแดนประสูจน์ที่เนปานค่ะ
สามเณรได้ปฏิบัติธรรมได้ความรู้และได้รับความประทับใจก่อนกลับประเทศไทยกันด้วย
ติดตามจากรายงานคุณยุธยาตุ้มมี
ค่ะ สามเณร เก้าสิบเก้า รูปในโครงการปลูกต้นกล้ายาตราพุทธภูมิ เดินทางสู่ดินแดนปรินิพพานที่ขึ้นชื่อว่า
ห่างไกลที่สุดในสังเวชนียสถาน นั่นก็คือเมืองกุสินารา รัฐอุตตรประเทศของอินเดีย
นี่คือมกุฎพันธนาเจดี สถานที่ถวายพระเพลิงสรีระพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
สามเณรได้นั่งสมาธิฟังบรรยายจากพระวิทยากรเกี่ยวกับสถานที่สำคัญแห่งนี้
และร่วมกันสวดมนต์เวียนรอบมกุฎพันธนาเจดี
จากนั้นได้เดินทางต่อไปยังสาระวโนทยาน สถานที่ปรินิพพานที่มีต้นสาระเป็นอนุสติให้ระลึกถึงพระพุทธองค์
สามเณรและผู้ร่วมแสวงบุญได้นามัศกาลพระปรินิพาน
ที่มีพระพุทธรูปปางสายญาติภายในปรินิพานวิหาร
โดยได้ถวายพระห่มพระปรินิพานด้วย
ก่อนออกไปสวดมนต์เจริญจิตภาวนาฟังบรรยายธรรม
สถานที่แห่งนี้พระเจ้าอโศกมหาราช
สร้างถวายเป็นอนุสรสถานเพื่อรำลึกถึงพระพุทธองค์
มีการบุรณะเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน

เป็นที่ถวายพระเพลิงของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ

ขนาดศาสดาเอกของโลกยัง ต้องมีดับขันปรินิพพาน
ก็คนเราก็ไม่สามารถที่จะหนีจากการตายได้ครับ
พระพุทธเจ้า ทำให้เรารู้ว่าคนเราต้องรู้จักความไม่ประมาทครับ
เราต้องมีสติอยู่ตลอดเวลาครับ
ถ้าขาดสติเราอาจจะพลาดพลั้งทำสิ่งที่ไม่ดีได้ครับ
จะทำวันพรุ่งนี้และวันข้างหน้าให้ดีกว่าเดิมครับ
คนเราอยู่ไม่ได้นานนะครับ
ยังไงก็หนีความตายไม่พ้นครับ
จากนั้นได้เดินทางสู่ดินแดนประสูจน์ของเจ้าชายสิทธัตถะที่ลุมพินีวัน
สหพันธ์สาธารณรัฐประชาธิปไตยเนปาน
ศึกษาพุทธประวัติของเจ้าชายสิทธัตถราชกุมารจากสามสถานที่
คือสถานที่ประสูจน์มีวิหารมายาเทวีที่สร้างเป็นอนุสร
รวมถึงเสาหินขนาดใหญ่เรียกว่าเสาอโศกจะลึกข้อความว่า
พระพุทธเจ้าประสุทธิ์ที่ตรงนี้สร้างโดยพระเจ้าอโศกมหาราช
แห่งที่สองคือพระราชวังกบิลพัฒน์ของพระเจ้าสุโธธนะ
พระราชบิดาของเจ้าชายสิทธัตถะ ปัจจุบันมีการขุดค้นของนักโบราณคดี
แต่ยังไม่เสร็จสิ้นสันนิษฐานว่ามีโบราณสถานสำคัญเช่น
พระราชวังสามฤดูที่สร้างขึ้นสำหรับเจ้าชายสิทธัตถะโดยเฉพาะ
รวมถึงสถูปของพระเจ้าสุโธธนะเป็นต้น
และสถานที่สุดท้ายที่สามเณรได้เข้าไปศึกษาในดินแดนประสูตร
คือวัดนิโคธารามที่พระเจ้าสุโธธนะรับสั่งให้สร้างขึ้น
เพื่อประสงค์จะนิมนต์พระพุทธเจ้าประทับอยู่ในวัดแห่งนี้
เสด็จไปทรงแสดงพระธรรมเทศนาโปรดพระราชบิดาและพระประยุรญาติ
สังเวชนียสถานทุกแห่งล้วนส่งคุณค่า
สร้างความปลื้มใจแก่บรรดาสามเณรทั้ง เก้าสิบเก้า รูป
ที่ได้เข้าร่วมโครงการนี้เป็นอย่างมาก
คิดว่าผมจะไม่ได้มาเลยครับ
ถ้าไม่มีพ่อแม่และครูครับ
ก็ดีใจครับ ที่ได้มากราบไหว้แทนพ่อแม่ครับ

ต้องทำความดีช่วยพ่อแม่ แล้วก็ทำความเข้าวัดทุกวันครับ
ครูที่มาบอกว่าให้ผมไปบวชที่อินเดียไหม
ผมก็บอกว่าผมไปแล้วพ่อแม่ผมก็นำเรื่องให้เลยครับ
อยากมากราบสังเวชนียสถานสี่ตำบลครับ
และก็ผมก็สินำความรู้กลับไปให้ชุมชน
ให้โรงเรียนและให้ครอบครัวอย่างเต็มที่ครับผม
ก็สิเว้าทุกเรื่องล่ะครับ
ที่ว่าเรื่องการเดินรถเดินหยังถนนหนทางเป็นจั่งใด
จิตพอเพียงของเขามีบ่หรือ การใช้ชีวิตประจำวันของเขา

เนปานก็กลับเข้าสู่อินเดีย
ไปที่วัดเชตะวันมหาวิหารเมืองสาวัตถี
ซึ่งเป็นอารามที่สร้างโดยอนาถบินทิกะเศรษฐี

พระพุทธองค์ได้ประทับจำพรรษาที่นี่มากที่สุด
ปัจจุบันมีซากพุทธสถานมากมาย

ระลึกถึงวัดเชตะวันในสมัยพุทธกาล
สามเณรทุกรูปจะเดินทางกลับสู่ประเทศไทย
ซึ่งยังมีการปฏิบัติธรรมเพื่อถวายพระราชกุศล
แด่ในหลวงราชการที่ เก้า ที่วัดสะเกดราชวรมหาวิหาร
มีกำหนดลาศิกขาวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้
ยุธยาตุ้มมีข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน